เรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าต้องฉีดกันให้เยอะที่สุด

คุณอนุทินชาญวิรากูลยืนยันว่าเจ็ดมิถุนายนนี้

เดี๋ยวฟังนะฮะ ถ้าเกิดตรวจแล้วก็ปล่อยของ รับของเมื่อไหร่
วัคซีนไม่เคยหยุดนะเดี๋ยวคือพอไปบอกวันที่เจ็ดเดี๋ยวก็จะกลายเป็น เป้าหมายอะไรขึ้นมาอีก
วัคซีนวันนี้ก็ ไปที่สถานีกลางบางซื่อเขาก็ฉีดอยู่
ใครนัดมาแล้ว ก็มีวัคซีนฉีดตามนัด
ใครที่มาตามแอปต่างๆ
ใครที่ขึ้นทะเบียนแล้วแล้วเขาบอกว่าให้ให้มาฉีด

คุณอนุทินก็ยืนยันนะครับว่าวัคซีนโควิดสิบเก้าของไทยเนี่ย

ก็คาดว่าสักช่วงไตรมาสสี่หรือปลายปีนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามา ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นะฮะ